ตรวจสอบความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันนะครับ
มีหลายคลิปหลายคนดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานาแล้วครับคลิป
คลิปหนึ่งที่มีคำพูดของผู้หญิงคนหนึ่ง

ทำไมฉันต้องบ่นพวกเธอนะ

ฉันเป็นถึงเมียพบสูงสุด

คลิปนี้เผยแพร่ออกไปส่วนใหญ่คำวิพากษ์วิจารณ์ก็บอก
มันหมดยุคหรือยังที่เอาทหารเกณฑ์ไปรับใช้ที่บ้านนาย

เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมาแบบนี้เลยนะครับ

ไปชมคลิปกันก่อนไปฟังเสียงในช่วงสำคัญกันหน่อยฮะ
นี่นะครับเป็นคลิปซึ่งจริงแล้ว
มีความยาวประมาณสี่นาทีนะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมได้ชมคลิปก็จะได้ยินเสียงแบบนี้แหละ
เหมือนเสียงคำบ่นของ ภรรยานายทหาร
บ่นต่อพลทหารว่าพวกเธอทำงานเหมือนไม่ได้เรื่องเลย

หลายคนเองนะครับก็มองว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมีการ
ดุด่าพลทหารดุด่าทหารเกณฑ์แบบนี้
เขาก็เป็นคนเขาไปฝึกทหารเพื่อรับใช้ชาติ
แล้วทำไมถึงต้องมาทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรับใช้ชาติ

และทำไมถึงต้องมาทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะฮะ
โดยผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเป็นเมียในทหารเรือคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ได้พูดต่อว่าต่อขานทหารเกณฑ์ทำผิดหลายอย่างรวมทั้งชอบพูดโกหก

หากจาตรีที่เคยดูแลยังอยู่นะ
เธอเองคงไม่ต้องลดตัวลงมายุ่งกับเรื่องดังกล่าวจนต้องเหนื่อยขนาดนี้
เดี๋ยวจาตรีก็จัดการพวกเธอเองแหละ
ฉันคงไม่ต้องมาจัดการพวกเธอแบบนี้หรอกนะครับ
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคำพูดเหล่านี้
คลิปทั้งหมดความยาวสี่นาที

คนในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์มาก

ในการที่เอาพลทหารมารับใช้นาย
แล้วก็ต้องด่าต้องทอกันแบบนี้นะครับ
ดขี่กันแบบนี้ทั้งที่เขาก็ตั้งใจมารับใช้ชาตินะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปยังร้านอาหารที่เกิดเหตุ
ชื่อว่าร้านต้นทางรักในจังหวัดระยอง
ซึ่งเป็นร้านขายอาหารเนื้อที่ประมาณสองไร่เศษร้านใหญ่นะฮะ
แล้วก็ได้เข้าไปตรวจสอบในครัวตามคลิปที่เผยแพร่
ก็เห็นลักษณะของครัวเหมือนที่คลิปนั่นแหละ
เหมือนในคลิปนะครับแต่ไม่พบพลทหาร
มีเพียงเมื่อกี้รูปปั้นพลทหารอยู่ใช่ไหม

ก็พบแต่เพียงพ่อครัวที่เคยเป็นพลทหาร

มารับหน้าที่เป็นพ่อครัวนะครับ
ชื่อว่าคุณอัศวินทิมด้วง
ซึ่งคุณอัศวินก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากปลดประจำการมาแล้ว
ไม่มีงานทำก็มาขอทำงานที่ร้านนี้
เพราะว่าตัวเองก็มีฝีมือการทำอาหารอยู่แล้ว
ทางร้านก็จึงรับไว้เราเจอพ่อครัวคนเดียว
แล้วก็ได้นั่งคุยกับพ่อครัวอย่างนี้นะฮะ
ไม่ได้คุยกับพลทหารคนอื่นที่อยู่ในข่าวหรือเปล่าอย่างไรเนี่ยนะครับ
ด้านของสำนักงานโฆษกองทัพเรือชี้แจง
กรณีคลิปภรรยานาวาเอกตำหนิพลทหารนี้
ที่ได้มีการเผยแพร่ในสังคมออนไลน์นะครับ
บอกว่าและต่อมานะระบุว่าเป็นภรรยาของนาวาเอก
นิวัฒน์ฮะเจริญรองผู้มนวยการท่าเรือสัตหีบ

ทำให้คลิปนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมดังกล่าวอย่างกว้างขวางนะครับ
โดยกองทัพเรือบอกว่ากองทัพเรือเองไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงในกองทัพเรือ
มีความห่วงใยในสวัสดิภาพของกำลังพลในกองทัพเรือ
สั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนนายทหารที่ถูกระบุในข่าว
ซึ่งหากพบว่าได้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวอ้างจริง
กองทัพเรือจะได้ดำเนินการลงโทษตามระเบียบของทางราชการอย่างเร่งด่วนนะครับ
ขณะที่ทางนาวาเอกนิวัฒน์ได้ออกมายอมรับนะครับ
ภรรยาทำธุรกิจร้านอาหารจริง
ส่วนคลิปดังกล่าวยังไม่ได้ดูมีเพียงคนมาเล่าให้ฟัง

ว่ามีการพูดถึงตำแหน่งผู้บังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตัวเองเคยรับเมื่อสามปีที่แล้ว

คาดว่าผู้ปล่อยคลิปต้องการกลั่นแกล้งในช่วงใกล้
แต่งตั้งโยกย้ายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้
ขอให้สื่อมวลชนเข้าใจและพร้อมให้คณะกรรมการตรวจสอบด้วย
ผมเล่าได้ไหมเล่าเรื่องนี้ได้ไหมฮะ

ผมเป็นคนหนึ่งนะเมื่อ สองสาม ปีก่อน
มีพลทหารเรือที่อยู่ที่สัตหีบเนี่ย
รายงานแจ้งเข้ามาถึงผมโดยตรงลักษณะแบบนี้เลย
บอกว่าต้องไปรับใช้นายแล้วก็ไปทำงานที่ร้านอาหาร
หนักบอกว่าหนักมาก
ขอร้องเรียนได้ไหมคือเขาสายตรงมาถึงผม
ร้องเรียนลักษณะคล้ายกันเลยใช่ไหมคะ?

ซึ่งทางกองทัพเรือบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
น่าจะมีคำชี้แจงอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกหลังจากนี้
เพราะว่าโลกโซเชียลเขาสนใจมากเรื่องนี้นะฮะ